คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ในอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีได้รับแจ้งว่ามีเด็กนักเรียนค่ะ
ตกลงมาจากที่สูงเป็นเด็กนักเรียนชายชั้นมสี่อายุสิบหกนะคะ
แล้วตกลงมาเนี่ยมีลักษณะของน้ำลายฟูมปากด้วย
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดอาการเครียดก็เลยกระโดดตึกลงมาจากอาคารเรียนนะคะ
แล้วก็น้องคนนี้เรียนอยู่ห้องคิงด้วยนะเป็นห้องแบบนักเรียนเรียนเก่งอะค่ะ
เมื่อช่วงเช้านี้เองค่ะตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีนักเรียนตกลงมาจากตึกเรียนชั้นเจ็ดนะคะ
บาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อาคารเรียนที่เกิดเหตุเป็นอาคารเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ
มีเจ็ดชั้นนะคะที่บริเวณระเบียงชั้นสี่มีขวดน้ำดื่มขวดหนึ่งวางอยู่
ส่วนด้านล่างที่บริเวณหน้าสวนหย่อมมีรอยกระแทกเป็นรอยลึกเลยอะค่ะ
นักเรียนคนนี้เนี่ยตกตึกลงมาเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบรายละเอียดโดยรอบอะนะคะจากการสอบสวน
ทำให้ทราบว่านักเรียนที่ตกตึกลงมาเป็นนักเรียนชั้นมสี่ทับหนึ่งอายุสิบหกค่ะ
เป็นเด็กนักเรียนที่เรียนเก่งมากนะคะอยู่ในห้องเรียนพิเศษ
เหมือนเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางการเรียนนะคะ
เป็นระดับอัจฉริยะของโรงเรียนเลยค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเช้าเนี่ยก่อนเกิดเหตุทางโรงเรียนได้ทำการวัดผลการเรียนภาคกลาง

ในขณะที่เรียนทั้งหมดนักเรียนกำลังเข้าแถวกันตอนเช้าหน้าเสาทงเนี่ยนะคะ
ที่สวนหย่อมข้างอาคารเรียนนะคะครับพันโรงก็วิ่งมาดู
ปรากฏว่าเห็นน้องนักเรียนคนนี้ตกลงมาอาการสาหัส
แล้วก็มีน้ำลายฟูมปากด้วย ก็เลยรีบแจ้งครูในโรงเรียนนะคะ
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยน้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีน้องนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์นะคะเล่าให้ฟังว่าน้องเขากำลังเดินผ่านตึกเลย
แล้วก็เห็นร่างน้องนักเรียนที่กำลังตกลงมาเนี่ยเห็นกับตาเลย
ว่ากำลังลอยตกลงมาจากไกลไกลอะค่ะครับ
น้องนักเรียนคนนี้ที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตกใจมากน่ากลัวมาก
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ
เขาปีนมาหรือว่าไงเขาปีนมาหรือว่าไงครับ
ไม่รู้ครับ เห็นกำลังหล่น คือเห็นตอนจะจะตกแล้ว
ตอนกำลังตกกำลังตกอยู่อยู่กลางอากาศ
เพื่อนร่วมห้องของนักเรียนที่กระโดดตึกลงมาเนี่ยนะคะบอกว่า
น้องคนนี้เป็นคนเรียนเก่งมากนะคะเรียนเก่งแต่ไม่ค่อยสูงสิงกับเพื่อน
เวลาเรียนจะตั้งใจเรียนตลอด ทำให้กับเพื่อนเพื่อนในห้องอะค่ะ
น้องเขาจะไม่ค่อยสนิทกับใครเท่าไหร่
ไม่ค่อยขรึมเขา เงียบๆนั่งริมริมหน้าต่าง
พวกเรารู้สึกไงบ้าง ตกใจ ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าหลังเกิดเหตุคณะครูก็ไปให้กำลังใจผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตแล้ว

ที่กระโดดลงมาผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าไม่รู้สาเหตุจริงค่ะ
มาตรการต่อไปก็เลยต้องมีการกำชับทั้งครูทั้งเพื่อนในห้องเรียนก็ให้ช่วยกัน
อดส่องดูแลไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกที่สำคัญคือต่อไปเนี้ยค่ะ
ทางผอโรงเรียนบอกว่าจะมีการอบรม เด็กนักเรียนที่เรียนเก่ง
ครับ อบรมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย
การใช้ชีวิตการแก้ปัญหาต่างการเข้าสังคมกับเพื่อน
เพราะผอโรงเรียนบอกเลยว่าคือยอมรับนะคะว่าเด็กนักเรียนที่เรียนเก่งมาก
ครับ เป็นอัจฉริยะเรียนดีมากๆบางทีอาจจะมีปัญหาในส่วนเนี้ย อืม
สาเหตุเบื้องต้นตำรวจก็บอกว่าอาจจะเกิดจากความเครียดเพราะว่าเป็นช่วงสอบกลางภาคของโรงเรียน
ส่วนประเด็นที่น้องมีน้ำลายฟูมปากด้วยเนี่ยค่ะจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ว่ากินยาฆ่าตัวตาย ก่อนกระโดดลงมาจากอาคารเรียนหรือเปล่า ครับ
ก็จะต้องมีการตรวจพยาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อสรุปสาเหตุอีกครั้งนะคะ
ซึ่งน้องนักเรียนที่กระโดดลงมาจนเสียชีวิตเนี่ยคุณพ่อเป็นถึงในแพทย์นะคะ
คุณแม่เป็นเพศรัชกรพี่สาวก็จบจากโรงเรียนนี้
แล้วก็สอบติดนักเรียนแพทย์ด้วย ก็คือเรียนเก่งกันอัจฉริยะกันทั้งบ้านนะคะ อืม อ่า